กลายเป็นตำนานแล้วสำหรับบ้านสี่เสาเทเวศ
ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะฮะ
เพราะว่ามีการทุบมีการรื้อ
จนกระทั่งตอนนี้กลายเป็นแค่เศษปูนเท่านั้น

ก็มีรายงานนะครับว่าบ้านสี่เสาเทเวศ
เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถนนศรีอยุธยาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเคยเป็นที่พำนักของผลเอกเปรมตินสุรานนท์
อดีตประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ

แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการทหารบก
จนถึงแก่อศัลยกรรม ยี่สิบหก พฤษภาคม
จากนั้นมีการส่งบ้านคืนให้แก่กรมสวัสดิการกองทัพบก
และทางกองทัพบกเองก็ต้องส่งคืนพื้นที่ให้แก่ที่ราชพัสดุ
ทีนี้ก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการในการลื้อถอน
ถือว่าเป็นการปิดตำนานบ้านสี่เสา
เขาบอกว่าบ้านสี่สาวเทเวศจริงเรื่องของสถาปัตยกรรม

แต่มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ทางการเมือง
เฉพาะประตูด้านข้างประตูนี้
ยามที่เกิดวิกฤตทางการเมืองต่าง
ประตูด้านข้างนี้พลเอกเปรม
เคยหลบหนีออกจากบ้านสี่สาวเทเวศออกจากประตูนี้ด้วย
แล้วก็เหตุการณ์ที่พลเอกสุจินดาคราประยูน
ก็มาหาพลเอกเปรมทางประตูนี้
ก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าเพื่อยุติปัญหา
ในช่วงของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
แล้วก็เรื่องของการปราบปรามผู้ชุมนุมนะฮะ
ถือว่าบ้านแห่งนี้กลายเป็นบ้านแห่งประวัติศาสตร์

บ้านแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ในการต้อนรับในอดีต
นายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพนักธุรกิจ
หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน
ผู้มีชื่อเสียงในโอกาสสำคัญต่าง

แล้วก็วันคล้ายวันเกิดของพลเอกเปรมนะฮะ
บ้านสี่เสานะครับก็มีลักษณะ
มีหลังคาทรงหน้าจัวปูกระเบื้องสีน้ำเงิน

ด้านขวาจะเป็นที่พักของฐานประจำบ้าน
ส่วนบริเวณด้านหลังเป็นห้องนั่งเล่น
แล้วก็มีห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งที่เป็นห้องนั่งเล่นเล็กนะฮะ

ก็จะมีเปียโนของผลเอกเปรม
แล้วก็เป็นห้องแห่งความสุขนะครับ
แล้วก็ที่เรียกว่าบ้านสี่เสาเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คือแต่เดิมก่อนที่จะมีการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ย
จุดตรงแยกเป็นที่ตั้งของเสาไฟฟ้าสี่ต้น
รองรับหม้อแปลงจ่ายไฟให้กับรถรางสายเทเวศท่าเตียน
ผู้คนก็เลยเรียกตรงนี้ว่าสี่เสา
ส่วนเทเวศก็เป็นชื่อของวังเทเวศริมแม่น้ำเจ้าพญาแล้วครับ
พอสร้างบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านสี่เสาเทเวศ
ตอนนี้ถือว่าปิดตำนานแล้วนะฮะ
กลายเป็นเศษซากปูนแล้วก็คืนพื้นที่ให้แก่ที่ราชพัสดุแล้วนะครับ